แล้วก็ตกลงว่าเดี๋ยวจะผ่อนจ่ายเดือนละสามพันสามพันจนครบหมื่น
หลายเดือนผ่านไปเจ้าของเขาเลยบอกว่าเอ๊ะมันไม่เข้าเงื่อนไขนะงั้นขอคืน
เจ้าของเครื่องเขาไม่ให้ยิงเขาตายเลยค่ะครับ
แค่นี้เองนะคะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานีคืนเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน้าบ้านที่กองเลือดเต็มเลยนะคะ
ประตูหน้าบ้านมีรอยกระสุนสองจุดกระจกแตกเป็นรูด้วย
ตู้เย็นในบ้านก็มีรอยกระสุนหนึ่งจุดมีหัวกระสุนสองหัว
เหตุการณ์นี้มีทั้งคนเจ็บและคนตายนะคะ
คนเจ็บคือนายสุภาชัยแขวงเสวียดอายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าของบ้าน
ถูกยิงที่แขนซ้ายแล้วก็หน้าท้องหนึ่งนัดอาการสาหัส
ส่วนคนเสียชีวิตคือภรรยาค่ะนางอุสาอายุห้าสิบเจ็ดปี
ถูกยิงกระสุนตัดคั่วหัวใจหนึ่งนัดแล้วก็ซี่โครงขวาหนึ่งนัด

คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดคือลูกสาวของคนเจ็บแล้วก็คนตาย
ชื่อนางสาวเขมิกาสิทธิกูลอายุสามสิบเอ็ดปีเธอบอกตอนเกิดเหตุเธอเลี้ยงลูกชายวัยเก้าเดือนอยู่ในบ้าน
เธอเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคนก่อเหตุก็คือนายสารวุฒิอินทชาติวัยสี่สิบสองปีหรือที่เขาเรียกกันว่าบ่าวโอเนี่ยเป็นเพื่อนบ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้านแล้วก็ถือขวดเบียร์มาด้วยนะมานั่งหน้าบ้านในสภาพหมื่นเมา
คนขวาเนี่ยค่ะเบาโอเนี่ยคนนี้แหละคนก่อเหตุมาแบบเมาถือขวดเบียร์มาด้วย
แล้วพ่อเธอก็คือนายสุประชัยนะกับแม่นางอุสาออกมานั่งคุยด้วย
ตัวเธอเนี่ยเลี้ยงลูกอยู่ในบ้านลูกเพิ่งจะอายุเก้าเดือนครับ
ระหว่างนั้นบ่าวโอมาเจรจาบอกว่าขอไอโฟนเจ็ดจากพ่อกับแม่เธอคืนได้ไหม
เพราะตอนนี้ลูกสาวร้องไห้งอแงหนักมากเพราะไม่มีไอโฟนเล่น
แม่เธอเห็นว่าบ่าวโอเมาเลยบอกว่าเอางี้กลับไปก่อนได้ไหม
วันนี้ดูจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันดีกว่าไหม
เพราะลักษณะเมาถือขวดเบียร์มาด้วย เท่านั้นแหละค่ะ ไม่ได้ของคืนไง
ก็ไม่รู้ว่าประกอบกับเมาด้วยหรือเปล่านะคะหลังจากที่แม่บอกว่าวันนี้กลับไปก่อนก็แล้วกัน
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่บาโอชักปืนออกมาแล้วยิงแม่เธอเลยค่ะ
แล้วก็ยิงพ่อด้วยตอนนั้นแม่เธอยังไม่เสียชีวิตนะ
สิ่งแรกที่แม่ตะโกนออกมาหลังถูกยิงคือลูกล็อกประตูบ้าน
ตะโกนแบบนี้เธอก็เลยรีบล็อกประตูบ้านนะคะ
แล้วบ่าโอพอได้ยินประโยคนี้ บุกเข้าไปจะพังประตูบ้านเพราะจะไปยิงเธอกับลูกเลย
แต่ว่าเธอล็อกประตูบ้านทันค่ะบาโอก็เลยไม่พอใจกระหน่ำยิงทั้งประตูบ้านแล้วก็กระจก
แต่หลังจากที่ซื้อโทรศัพท์ให้ไปเนี่ยบ่าโอไม่เคยจ่ายเงินสักบาทค่ะผ่านไปหลายเดือนก็ไม่จ่ายสักกระเดือนเดียว
จนกระทั่งเย็นวันที่ห้าพฤศจิกายนเย็นวันเกิดเหตุเธอเลยไปหาบ่าวโอที่บ้านจะไปทวงถามเงินค่าโทรศัพท์
แต่ไปถึงไม่เจอบ่าวโอนะคะเจอลูกสาวบ่าวโอนั่งเล่นไอโฟนอยู่เธอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะหนูพี่ขอเอาไอโฟนกลับไปก่อน
ขอเอาไอโฟนไปเก็บก่อนแล้วฝากบอกพ่อนะว่าให้พ่อเนี่ยเอาเงินมาให้ด้วยเดี๋ยวพ่อเอาเงินมาให้พี่จะคืนโทรศัพท์ให้
เนี่ยแหละค่ะ คือบ่าวโอคาดว่ากลับมาถึงบ้านเห็นลูกสาวร้องไห้งอแงไม่ได้โทรศัพท์ สอบถามได้ความ ก็เลยมาที่บ้านหลังเนี้ย มาที่บ้านเธอเพื่อจะมาเจรจาขอ ไอโฟน คืน
เพราะว่าเขายิงเข้าปอดตับมามกระเพาะ
ค่ะโดนถึงแม่โดนเข้าหัวใจนัดที่ว่าอาการสาหัสนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ยังจับตัวเบาโอไม่ได้นะคะ
แต่ตำรวจขอหมายจับแล้วค่ะเบาโอขอดูหน้าอีกทีได้ไหมคะ
นี่ค่ะชื่อจริงชื่อสารวุฒิอินทชาติอายุสี่สิบสองปีนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นเสียชีวิตและพยายามฆ่าผู้อื่นค่ะ
เบื้องต้นพันธุ์ตำรวจเอกปียพงศ์บุญแก้วผู้กำกับการสพบางมะเดือบอกว่า
โอน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่อีกไม่นานน่าจะจับได้นะคะ
แล้วก็รู้มาด้วยว่าบ่าโอคนนี้เนี่ยเขาเคยเป็นอดีตอาสาอปพรหรือว่าอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
แล้วก็นักวิทยุสมัครเล่นด้วย